ดิฉันเนี่ยก็โดนต่อว่ามานะคะว่าเอ๊ะคุณโรสลิน
ไปดูข่าวใกล้วันที่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออก

ตัวเลขจะส่งตรงมาจากแต่ละพื้นที่วันไหนอย่างไร
เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ก่อติดหน้าจอไทยรัฐทีวีทุกวัน
เพราะแต่ละวันมันก็มาบ้างไม่มาบ้าง
บอกไม่ได้หรอกค่ะว่าใกล้วันที่มันจะออกแล้วมันจะมาไม่มา

เรื่องของตัวเลขเรื่องของความเชื่อวันนี้มาแล้วค่ะ

พาไปดูบรรยากาศที่วัดหนองแวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ
แน่นอนก็คลาคล่ำไปด้วยศิษยานุสิตแล้วก็ประชาชนคนทั่วไป
พากันไปกราบไหว้สรีระสังขารของ
หลวงพ่อคูณขันติโกเจ้าอาวาสเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความอาลัยยิ่ง
คือหลวงพ่อคูณขันติโกเนี่ยท่านอาภาษณ์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
และด้วยระบบทางเดินหายใจแล้วก็ปอด
ซึ่งหลวงพ่อก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรื่อยมา
กระทั่งเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา
คณะแพทย์ก็แจ้งแล้วก็ลงความเห็นว่า
หลวงพ่อมีอาการปอดติดเชื้อ
ไม่สามารถยื้อชีวิตได้อีกต่อไป
จนกระทั่งเช้ามืดเมื่อวานนี้คือยี่สิบกุมภาพันธ์
คณะศิษยานุสิตก็เลยนำหลวงพ่อกลับมาที่วัด
แล้วหลวงพ่อท่านก็ละสังขารไป
เวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
และท่าน สิริอายุสิริอายุรวมได้เก้าสิบเอ็ดปีสิบสี่วัน
รวมบวชเจ็ดสิบเอ็ดพันศาค่ะ

ปกติแล้วพิธีสู่ขวัญจะได้ยินพิธีสู่ขวัญคนใช่ไหม

พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเป็นเรื่องแปลกนี่นะคะ

จัดขึ้นเนี่ยเพราะว่าอยากจะสร้างขวัญกำลังใจ
ทุเรียนอะไรนะทุเรียนภูเขาไฟ ใช่ไหม ทุเรียนภูเขาไฟ ภูเขาไฟนะอร่อยเหมือนกันนะคะเคยทานนะคะ
วิธีการก็คือเอาดอกทุเรียนที่กำลังเบ่งบานช่วงนี้มาใส่พานใบสีสู่ขวัญ
คล้ายสู่ขวัญข้าวที่ชาวนาปฏิบัติสืบทอดกันมาเนี่ยนะคะ
ว่าจะช่วยให้ปีนี้ได้ผลผลิตจากทุเรียนเยอะเลย
กิจกรรมนี้ยังถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงของทุเรียนดินภูเขาไฟ
ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ลงใต้พาไปที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชก้มเงยเงยเงยเงยก้มก้ม
คงไม่ต้องเดาว่าหาอะไรหางูค่ะงูจงอางตัวใหญ่มากมาอีกแล้วค่ะ
เนี่ยกู้ภัยทั้งสองหน่วยงานนะคะก็ต้องช่วยกันแบบนี้ไปจับมันไปขดอยู่ใต้ตู้ปลา
คุณเดาซิว่าจับได้ไหม ทุลักทุเล ค่ะ ทุลักทุเลเลยนะคะที่สุดแล้วก็จับได้ค่ะ ก็ต้องได้ดิ ชาวบ้าน กลัว
คุณบุญธรรมเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าจับมาได้ไอ้งูตัวนี้ความยาวเกือบห้าเมตร
หนัก สิบสอง กิโลกรัม พอจับมาได้เสร็จปุ๊บนำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ตายแล้วคุณผู้ชมต้องขอทานโทษจริงๆคือไม่ได้บอกบ้านเลขที่ด้วยสินะไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรความยาวก็ไม่มีใช่ไหม ห้าเมตร ค่ะ ปิดท้ายที่สวนนงนุชพัทยาค่ะนี่ก็ทำอะไรกันคะ
สวนนงนุษย์พัทยา เจ้าของสวนนงนุชก็คือคุณกำพลตันสัจจาคุณโต้งนะคะ
ก็มีการประกอบพิธีรับขวัญช้างพลายแรกเกิด นี่แบบนี้นะ คะ พลายเพชร หลังพังน้อง พลายพลอย อ๋อ น่า รัก อา ๆ ชื่อน่ารักอา
วัย สิบสอง ปี ยี่สิบสอง ปีนะคะ ตกลูกออกมาเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพัน
มีพนักงานแล้วก็ควานช้างเนี่ยอุ้ยตายแล้วน่าเอ็นดูนะคุณโต้งเสื้อขาวนะคะน่าเอ็นดูมาก
ช้างนะมาร่วมพิธีแล้วก็มีการจัดขบวนรื่นเริงชุดทักษิณาหันษาระบำชนไก่มารับขวัญพลายเพชร
ร่วมกันสร้างสีสันคลึกคลื้นแล้วก็คลึกคลื้นเคลงแบบนี้นะคะคุณโต้งคุณกำพลเนี่ยบอกว่าพลายเพชรเนี่ย
ถือเป็นลูกช้างพังเชือกที่เก้าสิบสามของสวนนงนุชพัทยาและเป็นเชือกที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
สองข่าวตัวเลขมันคล้ายกันเหมือนกันนะ ค่ะ เก็บมีเวลาเก็บไปคิดนะคะ